สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทย
ไปกับตลอดข่าวค่ะมาเจอเจอกันแล้วนะคะ
ทุกวันอาทิตย์บ่ายสองแบบนี้พบกับคุณชนะและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ
มาในช่วงนี้วันนี้คุณผู้ชมครับยังมีเรื่องราวมากมายให้ได้ติดตามนะครับ
เข้ามาพูดคุยกันหรือไม่ก็ส่งเป็นสติ๊กเกอร์
มาทักทายกันได้ใช่แล้วใครมาแล้วรายงานตัวก็ได้นะคะ
ส่วนในช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวของความเชื่อ
เขาบอกว่าความเชื่อนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
เพราะว่าหลายจังหวัดเนี่ยเขาก็มีการเรื่องราวของการแก้บนคุณผู้ชมครับ

ส่วนที่จังหวัดระยองเขาบอกว่า
ไปเจอลูกระเบิดที่สารพระภูมิ
ก็เลยแอบแซวว่าเอ๊ะเขาบ่น
แล้วก็ แก้บนด้วย การเอาระเบิดมาแก้

ส่วนที่จังหวัดนครปฐมบนบาน
เรื่องราวของอาการเจ็บป่วยของลูกสาวให้ดีขึ้น

เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้ว
ไปดูกันครับ ชาวบ้านตำบลบ้านโตกอำเภอเมืองและชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงต่างพากันรำวงรอบต้นตะเคี
ค่ะ นี่คือชมหน้าผู้ดวงดี หลังได้มาขอเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนทองที่วัดจันนิมิตรตำบลบ้านตกแล้วเกิดสมหวัง ถูกรางวัลกันทั้งหมู่บ้าน
รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท
จึงได้พากันลงขันจ้างวงดนตรี

ถวายเจ้าแม่ตะเคียนจำนวนหนึ่งร้อยรอบ
และในระหว่างที่ชาวบ้านกำลังรำวงกันอยู่นั้น
ปรากฏว่าหญิงเสื้อขาวคนนี้
มีท่าทางรำวงเหมือนไม่รู้สึกตัวค่ะ
ยองอุตสาหไปหาสาตาคมในละหัน

ชาวบ้านหลายคนบอกว่า
อาจจะเป็นเจ้าแม่ตะเคียนมาเข้าทรง

มาถวาย เก้าสิบเก้า ชุด และถวายเต็นท์ให้วัดหนึ่งหลัง
รวมทั้งทอดผ้าป่านำเงินมอบให้วัดไปทำนุบำรุงศาสนาอีกด้วยนะคะ
ไปต่อกันที่จังหวัดระยองค่ะ
เจ้าหน้าที่สภ.มาบตาพุธต้องรุดไปตรวจสอบ

วางอยู่ที่สารพระภูมิในซอยสุสานสารพระภูมิ
ตำบลเนินพระอำเภอเมือง
เมื่อเปิดห่อหนังสือพิมพ์หุ้มถุงพลาสติกออกมาดู
โอ้โห นี่มันลูกระเบิด
พันด้วยผ้าเทปรัดสลักอย่างดี
งานนี้ต้องขอบคุณพลเมืองดีค่ะ
ที่ตาไวเห็นวัยรุ่นสองคน
ขี่รถจักรยานยนต์นำวัตถุต้องสงสัยมาวางไว้ที่สารพระภูมิ

คงจะวางซ่อนไว้ก่อนจะกลับมาเก็บไปในเวลากลางคืน

ชนิดทั้งสับปะรดมะม่วงส้มเขียวหวานแตงโมและกล้วยที่วางเรียงอยู่เหล่านี้
นี่คือผลไม้จากร้านคุณป้าสมบัติเล็กเปียมค่ะ
แม่ค้าขายส่งผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
ขนผลไม้ถึงสามตันหรือกว่า สามพัน กิโลกรัม
ไปถวายหลวงพ่อสมหวังวัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
หลังบนบานสารกล่าวขอหลวงพ่อโดนบันดาลให้ลูกสาวมีสุขภาพดีขึ้น
หายจากอาการเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองระยะที่สี่
คุณป้าสมบัติเล่าว่าก่อนหน้านี้เดินทางมาขอพรให้ลูกสาวที่ป่วยด้วยโรคมะเร็ง
และอยู่ในระยะอันตรายจึงได้ตั้งจิตนึกถึงหลวงพ่อสมหวัง
ขอให้ช่วยลูกสาวให้มีชีวิตต่อสู้กับมะเร็งและขอให้รอดชีวิตจากโรคร้ายนี้
ปรากฏว่าหลังจากนั้นค่ะลูกสาวมีอาการดีขึ้นตามลำดับ
จึงนำผลไม้มาถวายตามที่ได้บนบานไว้
สำหรับผลไม้ทั้งหมดหลังเสร็จสิ้นพิธีส่วนหนึ่งได้มอบให้วัด
อีกส่วนหนึ่งนำไปแจกให้โรงพยาบาลและโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครปฐม
เพื่อให้ได้กินกันทั่วหน้า
เรื่องราวของการแก้บนนี่ก็ เป็นเรื่องของความเชื่อ ค่ะ

เมื่อกี้เห็นในไลน์ส่งมาบอกให้ผม ส่งมาให้คุณชนะ

เอาเป็นว่าแก้บนอย่างเดียวพอแล้วล่ะครับ อย่าแก้ผ้าเลยมันจะดูไม่ดีแก้ผ้าด้วย
แล้วก็ต้องสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่ส่งข้อความมาทักทายบอกว่าให้รายงานตัวมาเยอะมากเลย
วันนี้มาทักทายกันแล้วมาแล้วนะจ๊ะถูกต้องคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของการแก้บนเดี๋ยวพูดกันต่อคือดิฉันเนี่ยเคยแก้บนเหมือนกัน
เคยรำแก้บนสมัยเรียนตอนเด็กก็คือบน ติดมหาวิทยาลัยติดก็เลยต้องไปรำแก้บนรำคนเดียวเลยแบบนี้แล้วก็ ตอนนั้นบนอะไรไว้
ผมก็เคยนะผมก็เคยบนเอาไว้แล้วก็ติดมหาวิทยาลัยเหมือนกันแต่เป็นการบนด้วยการวิ่งรอบศาลนะ

ถ้าให้ต้องแก้ผ้าแก้บนพอเลยไม่ไหวจริง

ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าวิ่งนี่แหละครับ
ผ่านเรื่องแก้บนไปมากันที่อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมค่ะถูกแชร์มากมายในโลกออนไลน์นะคะ
สำหรับอาจารย์คณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
คือเขามีการสร้างประติมากรรมแสงแดดขึ้นมาเป็นการสร้างสรรค์ผลงานนะคะ
ที่ภาพคล้ายกับพระพักษ์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
แล้วต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพชิ้นนี้ผลงานชิ้นนี้เนี่ย
เพราะว่าต้องมีการคำนวณเวลาอย่างแม่นยำด้วยค่ะ
ให้ดูกันชัดก่อนภาพนี้คือภาพที่ถูกแชร์ในโซเชียลกันเยอะนะคะ
ประติมากรรมแสงแดดที่ติดอยู่บนผนังกำแพงตึกชั้นสี่
ภายในคณะสถาปัตยกรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ภาพนี้
ผู้สร้างค่ะได้นำวัตถุมาวางเรียงต่อกันบนแผ่นวงกลมขนาดใหญ่
สร้างเป็นประติมากรรมจากเงาคล้ายพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่จะปรากฏขึ้นเมื่อแสงแดดสาดส่องเข้ามากระทบกับวัตถุค่ะ
สังเกตดูนะคะและจะเกิดเป็นภาพนี้ในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีของทุกวัน
โอ้โหเวลาต้องเป๊ะเลยนะ ใช่ค่ะ
สำหรับปฏิมากรรมที่สร้างความฮือฮากับโลกโซเชียลขณะนี้
มีต้นคิดมาจากอาจารย์บุรินทราวิจิตกุลและอาจารย์การคำแก้วค่ะ
อาจารย์คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ซึ่งได้ร่วมกันกับคณาจารย์ภายในคณะสร้างขึ้นค่ะ
โดยทางเจ้าตัวได้ระบุในเฟซบุ๊คส่วนตัวว่า
การปรากฏที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะหนึ่งของมุมแสงบ่าย สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
ณคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
แด่พระองค์ท่านรัชกาลที่เก้าครบหนึ่งร้อยวัน
บำเพ็ญพระราชกุศลสตะเมื่อวานค่ะ
วันที่เราสูญเสียท่านเนี่ย ท่าน ไม่ได้จากพวกเราไปไหน
แต่ว่าท่านอยู่บนท้องฟ้านะครับ กลับไปอยู่บนท้องฟ้า
แล้วก็แสงเนี่ยก็เป็นสะพานที่เป็นสิ่งที่ช่วยพาท่านกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเราจึงออกแบบครับตัวชิ้นงานปฏิมากรรม
เพื่อรับกับแสง ที่เกิดขึ้นในเวลาช่วงเวลาใกล้สวรรคต
หรือช่วงเวลาสวรรคตก็คือประมาณบ่ายสามโมงถึงสี่โมง
ช่วงเวลานี้จะเป็นพระพักตร์ของท่านที่ ทรงยิ้มแล้วก็ปรากฏตัวขึ้นมา
บนผนังของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีที่ภาพเงาคล้ายพระพักตร์ปรากฏเนี่ยเป็นเวลาเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชสวรรคตค่ะ
เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งถือเป็นช่วงระยะเวลาที่คนไทยทั้งแผ่นดินยังคงจดจำได้เป็นอย่างดีนั่นเองค่ะ
นี่ก็เป็นการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนะคะจากคณาจารย์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้ไปที่เชียงใหม่อยากให้ลองแวะไปดู
แต่ว่าต้องไปให้ถูกเวลาก็คือ สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาที
คือถ้าไปเวลาอื่นเราจะมองไม่ค่อยออกว่ารูปภาพภาพนี้เป็นภาพอะไร
เอาล่ะมาในช่วงนี้นะครับมาดูเรื่องราวมหัศจรรย์กันบ้าง
ไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นนะครับสำหรับปลาที่มันไหว้ถวนน้ำ
เคยเห็นในต่างประเทศสำหรับปลาแซลมอนที่เวลามันไหว้ถวนน้ำขึ้นไปวางไข่
แต่ในเมืองไทยก็มีนะครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขาบอกว่าไหว้ถวนน้ำขึ้นไปวางไข่เป็นหมื่นตัวเลยครับ
เป็นฤดูวางไข่ใช่ไหมคะของปลา อืม ใช่ครับ
เยอะมาก นี่แหละที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับคุณ ผู้ชมครับ ค่ะ
มีปลาหมูแกะปลาหวดปลาอ่อนและปลาแงะเขาบอกว่านับหมื่นตัวเลยนะครับ

ในอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงตำบลเขาพระอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
โอ้โหมากันเพียบเลยที่ทำแบบนี้เพื่อผสมพันธุ์และวางไข่ในที่ตื้นและมีโขดหินนั่นเอง
เขาบอกว่าทุกตัวเนี่ยพยายามเกาะริมขอบสปีดเวย์เพื่อข้ามไปในอ่างน้ำให้ได้
แต่บางตัวคุณผู้ชมครับก็สู้กระแสน้ำไม่ไหวถูกซัดตกลงมา
เรื่องนี้ครับนายปัญญพงศ์สงพยมนายช่างชนประประธานอ่างเก็บน้ำคลองกระทูล
และอ่างเก็บน้ำคลองดินแดงบอกว่า ไม่เคยเห็นปลาที่ขึ้นไปวางไข่ถึงอ่างเก็บน้ำคลองดินแดง
เพราะว่าระดับน้ำนั้นไม่เคยล้นสปีดเวย์มาในปีนี้เนี่ยน้ำล้นสปีดเวย์มาก
ปลาจึงขึ้นมาถึงแล้วก็พยายามที่จะเกาะริมขอบสปิดเวย์ข้ามขึ้นไปนั่นเอง
แต่ปลาบางส่วนเนี่ยก็สู้กระแสน้ำไม่ไหวทำให้หล่นลงมาหลายครั้ง
นายช่างชลประธานครับจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่นั้นช่วยกันทำบันได
ตามที่เห็นในภาพนี่แหละเป็นบันไดไม้ชั่วคราวนะครับ
เพื่อช่วยให้ปลานั้นขึ้นมาผสมพันธ์และวางไข่ให้ได้นั่นเอง
คล้ายกับคนมันต้องมีบันไดปีนป่ายขึ้นไป
ไปเจอกับกระแสน้ำแบบนี้บางทีมันก็ไม่ไหวไง

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คณะกรรมการจัดการชลประธานอ่างเก็บน้ำ
คลองกระทูลคลองดินแดง
เนื่องมาจากพระราชดำริและกำนันผู้ใหญ่บ้าน

จับสัตว์น้ำบริเวณอาคารชลประธานด้านเหนือน้ำ
ท้ายน้ำรัศมีหนึ่งร้อยเมตร
แล้วก็ส่งผลดีครับให้ปลาในแม่น้ำตาปีนั้น
ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ให้ขยายพันธุ์ปลาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องราวให้ได้ติดตามครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป